ดูเรื่องของการกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ส่วนใหญ่เวลาเราไปไหว้พระหรือไห้สิ่งศักดิ์สิท

แต่ต้องเรียกว่าทูบ

ยังใหญ่เลยที่ทูบนะ

อ๋อคือจุดใหญ่สมหวังเร็ว

ไม่งั้นถ้าไม่ชุบน้ำมันจุดไปเถอะ

แล้วดูคุณพี่ท่านนี้ดิ โดดเด่นกว่าทูบก็ชุดที่ใส่มานี่แน่

ใช่เป็นติ๊กต๊อกเกอร์ก็คือดาวติ๊กต๊อกชื่อดังเลยนะ
มากราบไหว้ขอพรให้สมหวังดั่งใจหมาย
มาที่นี่เขาบอกว่าต้องมากราบไหว้อะไร
ม่อนกุเวนที่อุทยานมหาราช ท้าวเวสสุวรรณจันทมงคลสถาน
ที่อยู่ที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เขาบอกว่าการไปกราบไหว้องค์ท้าเวสวรรณเนี่ย
รับรองเลยประสบความสำเร็จแน่
แต่ต้องทำอย่างตั้งใจนะ
แล้วเมื่อขอพรแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณขอพรด้วย
ไม่ใช่ว่าขออย่างเดียวแล้วกลับไปนอนที่บ้านไม่มีทางได้สำเร็จหรอก
เขาบอกว่าชื่อคุณธรรมชาติเหรอไปลองดูแล้วกันนะ
ส่วนการจุดทูปแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ทูบใหญ่โตมโหลานขนาดนี้คงจะสามารถสื่อสารไปยังเทพเทวดา
องค์ท้าเวสวรรณคงจะรับรู้ถึงความตั้งใจของพี่
สิบห้าชั้นดิน สิบห้าบาทยิ้มหน่อย ใช่สิบห้าบาทสิสิบห้า
ชั้นดิน เออก็ตามที่ว่ากันนั่นแหละเอ อ
ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณแล้วลองไปตามพี่เขาด้วย
ผมว่ายังมีอีกหลายคลิปคอนเทนต์ที่สนุกลองไปตามดูนะครับ